ลุกฮือไล่อบตโดนจิกหัวเย็บสองเข็ม

มาม็อบกันนะครับมาไล่ประหลัดว่ากันง่าย

มีคนออกรับแทนประหลัดก่อน
นั่นคือเมียประหลัดตบชาวบ้านด้วยโทรศัพท์มือถือครับ
เสียดายพี่น้ำแข็งไม่อยู่เล่าข่าวนี้
โอ้โห โอ้โหแล้วเป็นผู้หญิงจิกหัวตบกันเลยอะ
คือตอนแรกก็เอ๊ะตบยังไงให้แตก
อ๋อโทรศัพท์อยู่ในมือไง

ไปก็แตกสิครับคุณผู้ชมฮะ
นี่แหละครับจังหวะที่เมียของประหลัดอบตบ้านไร่นะครับ

จากนั้นเมียประหลัดกระชากหัวมาตบครับ
จนเจ้าหน้าที่ชาวบ้านและตัวประหลัดเองต้องกระโดดเข้าไปห้ามนะ
ส่วนชาวบ้านที่ถูกทำร้ายนะครับก็ได้แต่ปัดแต่ป้อง
หลังจากประหลัดเนี่ยพาเมียขึ้นไปบนอาคาร

บอกว่าหันหน้ามาชี้ด่าคู่กรณีอยู่นะ
เหตุการณ์วุ่นวายนี้เกิดขึ้นต่อหน้าชาวบ้านนะครับ
มีพยานสองร้อยกว่าคน

คือชาวบ้านเขามาถือป้ายขับไล่

ที่หน้าที่ทำการอบตเลยนะครับเหตุเกิดสิบหกตุลาคม
ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ทีมข่าวนะครับไปพบกับชาวบ้านผู้หญิงนะครับ
ได้รับบาดเจ็บเธอก็เล่าบอกว่าคือนักข่าวอย่างนี้นะมันมีเหตุ
เหตุก็คือชาวบ้านเดือดร้อนจากปัญหาน้ำท่วมเคยขอความช่วยเหลือผ่านประหลัดอบต.
หลายครั้งแต่ไม่ได้รับความช่วยเหลือจนทราบมาว่าประหลัดอบตอ้าว
นี่คือโดนไล่จากที่อื่นนี่โดนไล่จากที่อื่นมา
แล้วมาย้ายมาที่นี่ อ่าตัดสินใจมาชุมนุมเพื่อเรียกร้องให้นายกอบต.
พิจารณานะครับย้ายประหลัดคนนี้ไปอีกแต่ขณะชุมนุมมาผู้ก่อเหตุ
ก็คือเมียประหลัดใช่ไหมออกมาด่าชาวบ้านนะนี่พี่เขาเล่าแบบนี้นะ
มคือจริงจริงอะจะขอคุยจะขอเจรจาแต่อีกฝ่ายตรงเข้ามาทำร้ายแบบนี้
ซึ่งเออแล้วพี่พี่ได้ตอบโต้ไหมพี่ไม่ตอบโต้เลยเบิร์ตนะเอาลองฟังเขาหน่อยฮะ
เราก็ไม่คิดไม่ฝันว่าเขาจะตีเรา เราก็ไม่ได้ตั้งสติเราก็ไม่คิดเลยว่าเราจะโดนแบบนั้น
ตอนที่แรกเราก็ยังไม่รู้เลยค่ะเราพอรู้สึกว่าแค่ว่าโดนมีอะไรมาโดนหัวเรา
เราก็ไปลูบมือแล้วมีเลือดเราก็ตกใจค่ะเราก็เลยป้องกันตัวเองเขา
เราก็ดันเขาไว้ไม่ให้มาใกล้ตัวเราแค่นั้นแหละค่ะ
สำหรับคดีทำร้ายร่างกายนะครับตำรวจเตรียมออกหมายเรียกนะครับ
ผู้ก่อเหตุมารับทราบข้อกล่าวหาส่วนประเด็นที่ชาวบ้านนะครับ
ร้องเรียนเรื่องของการทำงานของประหลัดเนี่ยทางอำเภอหล่มศักดิ์
ทางอำเภอหล่มศักดิ์ก็ตั้งกรรมการสอบสวนข้อที่จริงแล้วนะครับ
สวยโอ้นี่นี่ที่ เย็บที่เย็บส้ องเข็มโอ้ตรงนี้เลยฮะ โอ
ส่วนความเคลื่อนไหวของอบตบ้านไร่นะครับพบว่านายกิติศักดิ์ประหลัดอบต.
แล้วก็ภรรยาของท่านเนี่ยนะครับก็ทำงานเป็นลูกจ้างชั่วคราวด้วยนะนะครับ
ใช้สิทธิลาป่วยใช้สิทธิลาป่วยลาราชการตั้งแต่สิบเจ็ดตุลาคมหลังเกิดเหตุหนึ่งวันนะนะ
น่าจะมาทำงานสัปดาห์หน้าแหละนะครับ
คงวันอังคารแล้วมั้งวันจันทร์วันหยุดนี่
นะคงจะมาวันอังคารแหละ
ถ้าท่านประหลัดท่านภรรยา

ถ้าอยากจะชี้แจงผมว่าวันเปิดทำการมาท่านตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลย
นะครับเรื่องใหญ่แบบนี้นะครับเขาจะได้ฟังจากฝั่งท่านบ้างนะครับ
คือจะได้สื่อสารกับชาวบ้านด้วย